ดูกันหน่อยดีกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยใครไม่ต้องช้ำใจ
เขาโชคดีไงเขาเป็นเศรษฐีข้ามคืนไง
ถูกรางวัลกันไปทั่วหน้าแล้วก็มีหลายคนด้วย
ไปรู้จักคนแรกก่อนคนนี้นี่นะถูกไปหน่อสิบสองล้านบาท

ไปค่ะไปกันเลยไปบุกไปถึงที่ทำงานของพี่เขา
เดินลงมาแล้ว ลงรถมาเลย
คนที่โชคดีนี่แหละ เออนะคะ คนที่อยู่หน้าใส่แว่นนี่แหละ
คือคุณรุ่งการรุ่งแก้วค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเป็นจำนวนเงินสิบสองล้านบาท

ผู้สื่อข่าวบอกนะคะแล้วก็ถามว่า

พี่รุ่งการก็บอกว่าพอรู้ว่าถูกรางวัลเนี่ย
โอ้โหคุณแทบจะเป็นลมอะแทบจะช็อกเลย
เพราะว่าไม่เคยถูกรางวัลใหญ่ขนาดนี้
ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วเลยก็ว่าได้
ถามถึงที่มาของเลขบ้าง

บอกว่าเลขที่ได้มานี้นะมาจากเลขรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
มอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้างเนี่ยนะ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ห้างวันนี้นำพาเงินสิบสองล้านเข้าบ้าน
ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องโชคดีจริง
คือบังเอิญว่าพี่เขาเนี่ยนะไปเติมน้ำมันอยู่แล้ว

ก็ดูอะเลขทะเบียนหกสี่เจ็ดมันหลุดอะ
งั้นไปซื้อลอตเตอรี่แถวนั้นเลยละกัน

ปรากฏว่าก็ปุ๊บปั๊บรับโชคไง

ได้มาสิบสองล้านเอาไปทำอะไรล่ะคะคุณพี่
พี่บอกว่าจะเอาไปใช้หนี้ละหนึ่ง
อันนี้ดีอันนี้ดีแล้วก็เอาไปทำบุญเป็นบางส่วน

แล้วที่เหลือก็เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายดูแลแม่ดูแลพี่น้อง
คือแต่ละคนอายุมากกันแล้วนะคะ
แต่ว่าแม้ว่าจะได้เงินเยอะขนาดนี้
รุ่งการก็บอกว่ายังคงจะทำงานที่เทศบาลนครแหลมชะบังต่อไปนะ
ก่อนที่จะออกมาดูแลคุณแม่ที่ชราต่อไป
ก็ถือว่าเป็นช่วงของการได้มาใช้เงิน
ใช้ชีวิตกับคนของคนในครอบครัวนะคะ
ถือว่าเป็นโชคดีจริงนะ
ของแบบนี้ก็ต้องชื่นชมยินดีกับพี่รุ่งการด้วยอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
ด้วยนะคะแหมเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ไปเลย
โดยปริยายแค่แผ่นป้ายทะเบียนหลุดเท่านั้นเอง

ไม่ไม่ มันมันติดยาก

ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าหลายคนเวลาไปซื้อลอตเตอรี่
อันนี้เรื่องจริงเลยนะเวลาคนที่เขาไปซื้อลอตเตอรี่กัน

จากทะเบียนรถของตัวเองนี่แหละ
ง่ายใกล้ตัวคุณชนะเนี่ยเหมือนกัน

งวดที่แล้วไม่ซื้อแต่ดันถูก

แล้วไม่มีการบอกคนอื่นเลย